คะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตอนที่จังหวะขี่มอเตอร์ไซค์

พอวูบหมดสติกลายเป็นรถล้ม
แล้วหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเลยนะ
คล่อมอยู่กับมอเตอร์ไซค์อยู่เลยค่ะ

ว่าที่ถนนสายสามสามหนึ่งอยู่ใกล้กับสะพานป่าแดงฝั่งขาเข้า
แยกบ้านหนองเสม็ดที่พนัฐนิคมชนบุรี
พอได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบไปตรวจสอบเลยค่ะ
ซึ่งลักษณะของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะขายังคร่อมกับรถมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
แล้วก็มีแผลแตกที่หัวด้านหลังนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่ได้มีร่องรอยการเฉียวชนนะ
ที่พงที่พื้นเนี่ยไม่ได้มีรอยเบรกไม่ได้มีรอยครูดอะไรเลย
คนเสียชีวิตเนี่ยคือนายลอยขำงามหรือว่าคุณลุงลอยเนี่ยนะคะอายุหกสิบห้าปี
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ผมเนี่ยเพิ่งออกจากกะคือทำงานเสร็จแล้วกำลังจะเข้าบ้าน
เห็นพลเมืองดีเขากำลังช่วยโบกรถ
ตอนนั้นผมก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อที่พลเมืองดีเขามาช่วยบกรถเนี่ย
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

ตัวคุณลุงเนี่ยเหมือนกับเขาหมดสติแล้วขาทั้งสองข้างเนี่ยคล่อมกับมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วคิดดูนะคุณมอเตอร์ไซค์เครื่องมันยังติดอยู่เลยค่ะ
ทีนี้พอเห็นแบบนี้เขาก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ ผมมาเจอก็หกโมงสิบประมาณหกโมงสิบนาทีแล้วพี่ ก็ มาเจอคนปั่นจักรยานสองคนเขาก็จอดโบกรถให้อยู่อ่าผมก็บอกว่า
บอกว่าไม่รู้ผมมาเจอแกก็นอนอยู่แล้ว แกก็นอนแบบนี้แต่ปากแกยังพงาบพงาบอยู่ผมก็เลยถามว่าเรียกรถร่วมยังเรียกเรียกรถกู้ภัยยัง
เขาบอกเรียกแล้วโทรโทรไปตามแล้วอืม
สักพักหนึ่งผมก็ไปมองหน้าแก
มองท้องมองอะไรแกไม่หายใจแล้ว
เขาบอกน่าจะเสียแล้วล่ะ

คือน่าจะยังมีชีพจรอยู่นะคะ
แต่ทีนี้พอไปดูอีกทีนึงอ้าวท้องก็นิ่งแล้วไม่หายใจแล้ว

ทีนี้ญาติของคุณลุงเนี่ยคือนายจตุรงครองชัย
เดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยลุงผมเอง
ลุงผมมาขี่มอเตอร์ไซค์จะมาหาคนรู้จัก
แล้วระหว่างทางลุงผมคงวูบแล้วก็เสียหลัก
ล้มหัวฟาดพื้นหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้ก็ถามเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทางคุณลุงเนี่ย
มีโรคประจำตัวอะไรไหมต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า

แล้วดื่มประจำทุกวันไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ก็ให้ไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป